จริงแล้วเนี่ยเราก็พูดถึงเรื่องป๊อกมาเยอะแล้ว
แต่ดิฉันเนี่ยเหมือนจะได้ยินคนถืออะไรป๊อกตรงนั้นเหมือนกันค่ะ
อะไรนะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อะเออ เออเออ เฮ้เฮ้เฮ้เฮ้อาโ จ อาโ จอาเฮ้ อะ ไรอะ คุณ
อาโจะอ่าอาโจะ เดี๋ยว อะเออ คุณจะ มาจ้าเอ๋จ้าอาอะไรแถวนี้ฮะ เดี๋ยว

เห็นเหมือนจะมาตำส้มตำให้ทาน แต่ว่าไม่ใช่
แต่เดี๋ยวนะ เมื่อเบรกแรกเห็นใครบอกอยากกินซอยจุ

แต่ว่าไม่ได้มาทำส้มตำให้ทานนะ

คืออย่างนี้ผม เนี่ยจะพาไปดูการตำส้มตำลีลาสุดเด็ดแน่ ค่ะ

เชิญรับชมพร้อมกันครับ
พริกสดพริกแห้งสีเขียวสีแดงใส่ครกลงไปอะอะอะอะแม่ถ้าได้ยินเพลงนี้ก็ต้องนึกถึงการตำส้มตำวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูการตำส้มตำที่คนตำไม่ธรรมดาเพราะเขาใส่ลีลาไปด้วยจะมีที่ไหนบ้างไปดูกันเลย เริ่มกันที่การตำ
ส้มตำลีลาของชาวร้อยเกิดเฮ้ยร้อยเอ็ดกันครับ โอ้ยคักอีหลีพี่น้อง
แต่ละทีมนี่ก็จัดเต็มแบบไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียวครับ
ภาพความสนุกสนานนี้จัดขึ้นที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง

ร้อยเกิดหรือจังหวัดร้อยเอ็ด
ซึ่งเป็นกิจกรรมการแข่งขันการตำส้มตำลีลา
โดยจะให้ประชาชนผู้ที่สนใจลงแข่ง
เพื่อชิงเงินรางวัลรวมกว่า เจ็ดพัน บาท
หากใครทำคะแนนได้สูงสุดก็จะถือว่าเป็นผู้ชนะไป
ซึ่งงานนี้นอกจากจะเป็นการมอบความสุขให้กับทุกคนแล้ว
ยังเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวอีกด้วย
ต่อกันที่จังหวัดสุรินถิ่นช้างใหญ่
ลีลาการตำส้มตำของชาวสุรินท
จะสุดขนาดไหนไปดูกันเลย
แต่ละคนเนี่ยลีลาไม่เบาเลยนะครับ
สมกับเป็นคนสุรินทร์จริง
ซึ่งการตำส้มตำลีลาสุดมั่นสุดอลังการครั้งนี้
จัดขึ้นในประเพณีทำบุญร่วมมิตรสัญจร
ของชุมชนตะบนพระแก้วอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์
อย่างที่เราเห็นแหละครับคุณผู้ชม
งานนี้เขามีโรงทานส้มตำ
แต่คนตำเขาตำแบบไม่ธรรมดา
เพราะเขาใส่ลีลาสุดปังปังปังเข้าไปด้วย

พอเห็นสีสันความสนุกสนานนี้แล้ว
ต่างก็อดใจไม่ไหวเก็บทรงไม่อยู่
ก็ออกมาร่วมสนุกไปด้วยเลยสิจ๊ะงานนี้
ที่สุดท้ายมากันที่จังหวัดกำแพงเพชร
ที่นี่ลีลาการตำส้มตำของเขาไม่เบาเหมือนกันเด้อ
พัดปัดปาดแต่ละทีมและคนภายในทีม
ไม่มีใครยอมใครกันเลยจริง
นี่เป็นการแข่งขันตำส้มตำลีลาภายในงานเกษตรปลอดภัย
จัดขึ้นที่บริเวณลานหน้าที่
ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
ซึ่งทุกทีมจะต้องโชว์ฝีไม้ลายมือ
ในการตำส้มตำด้วยลีลาสุดอลังการ
อีกทั้งส้มตำจะต้องมีรสชาติแซ่บเวอร์
เพื่อมัดใจกรรมการอีกด้วย
ส่วนเรื่องของการโชว์ลีลานั้นไม่ต้องพูดถึง
บางคนเด้งจนบ้านท้ายแทบพัง
อีกทั้งเด้งจนลืมอายุกันไปเลยทีเดียวจ้า